กลับมาในช่วงนี้ โอ้โฮ สนุกสนานนะ ค่ะ สนุกสนานเหมือนเดิมมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกในช่วงนี้กันก่อน เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังท้องร้องอยากจะ เจอเรื่องราวของของกิน แต่ก่อน ที่จะไปถึงเรื่องของ กินวัน นี้จะพาไปดูลูกลมการ แข่งขันลูกลมหลายๆคนไม่รู้จัก ดิฉันคนหนึ่งที่ไม่รู้จักเหมือนกันเพราะว่าจะไปดูพร้อมๆกันก็บอกว่า ลูกลมเนี่ยคือภูมิปัญญาท้องถิ่ครับ อา แต่ ว่า ครับ อืม ครับ ครับผม นของชาวบ้านในจังหวัดตรังเ ขาจะ ครับ
มกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวในนา
จะมีลมว่าวเป็นลมตะวันออกค่ะ

ชาวบ้านก็เลยจัดทำลูกลม

ให้เสียงภัยร้อทั้งกลางวันและกลางคืน

เสียงมอไซค์ ไม่ใช่ลูกลม
เสียงคล้ายจิ้งหลีดเหมือนกันเนาะ เออนะคะ ใช่

บางคนก็ใช้ไม้ไผ่ทำเป็นเสา
ปักตามคันนาแล้วก็ริมถนนนะคะ
ในแต่ละปีที่ตำบลนาหมื่นศรี

หลายร้อยดอกเลยส่งเสียงดังไปไกล
สลับหลายเสียงตื่นตาตื่นใจ

ถ้าเป็นเราเดินไปก็คงจะสงสัยว่า

และในปีนี้มีการจัดการ

ซึ่งได้จัดแข่งขันกันมาร่วมยี่สิบปีแล้วด้วยนะคะ

ท้องทุ่งนาเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น
เสียงของลูกลมสามารถไล่นก

ชาวบ้านมองว่าการละเล่นลูกลม
ชนิดนี้ถือว่าเป็นการพักผ่อน
หรือว่าเป็นการนันทนาการอย่างหนึ่ง
จึงหาวิธีการทำให้คงทน
เสียงดีและก็มีความคิดประดิษฐ์

ที่สวยงามแล้วก็ใช้เทคโนโลยี

วิ่งลูกลม ใช่นับว่าเป็นกีฬาแล้วก็เป็นการ
ออกกำลังกายนะคะซึ่งก็ได้ทั้งความสนุกสนาน

จังหวัดตรังที่จะให้นักท่องเที่ยว

และดูการเก็บเกี่ยวข้าวในท้องทุ่งแห่งนี้

ก็ดูสองข้างทางดิโอ้โหรถจอด
แล้วก็เหล่าบรรดานักท่องเที่ยวก็ลงไปถ่ายรูปกัน

น่ารักดีจะมีเสียงคล้ายจิ้งหลีด

ขนมวงใช่คล้ายโดนัท
แต่มันเล็กกว่าใช่มีรูด้วยแล้วก็

คุณผู้ชมครับชิ้นละบาทเดียวเท่านั้น ไป หนึ่งบาท

นี่แหละครับที่เห็นนี่คือหนมวง
หรือว่าโดนัทเมืองไทยนี่แหละ

ประมาณนั้นครับขนมวงขนมไข่สวรรค์นะครับ
หน้าตาที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้
เป็นของป้าแจ๋วครับหรือว่านางมะลิแตงสุวรรณ

เธอบอกว่าขายเพียงชิ้นละหนึ่งบาทเท่านั้นนะครับ
ขายอยู่ที่ตำบลเมืองสวรรคโลก

แจ๋วบอกว่าที่ขายขนมชิ้นละหนึ่งบาท
เพราะว่าถ้าขายแพงกว่านี้สงสารเด็กไงเห็นไหม

กลัวจะไม่มีเงินซื้อกำไรน้อย
แต่ก็สุขใจที่ขายให้กับน้องหนูได้รับประทานขนมกัน
แจ๋วนะแกยึดอาชีพขายขนมวงขนมไข่สวรรค์

โดยจะช่วยกันทำกับสามีสองคน

ก็จะนำรถเข็นไปขายตามชุมชนต่างครับ
ก็ร้องว่าขายขนมวงขนมไข่สวรรค์มาบาทเดียวมาแล้วจ้า
ประมาณนี้ เด็กได้ยินเสียงก็โอ้โหเรียบร้อย อืม
วิ่งมารอต่อคิวซื้อกันเลยแหละครับ นานแล้วจ้า สามสิบกว่าปีแล้ว ประมาณกี่ปีครับ แล้วที่ขายเมื่อก่อนขายลูกเท่าไหร่ใบเท่าไหร่
ใบละบาทเหมือนกัน ตอนนี้ก็ ตอนนี้
บาทเดียว ก็เด็กเผื่อเด็กมันซื้อกันมั่งไง มีเงินบาทสองบาท แล้วทำไมขายบาทเดียวอะ แล้ววันหนึ่งขายได้
กำไรเท่าไหร่ของย่าง ถ้าขายดีก็ไม่ต่ำ
ก็สามร้อย จ้ะประจำ เด็กๆเห็นนี้ก็ต้องเรียกซื้อแล้ว
ตั้งแต่รุ่นไหนแล้ว อ่า อ๋อก็คือสามสิบกว่าปีแล้ว ขายแล้วเวลาเราขายเราเดินร้องยังไงอะ ไหน ไหนลองร้องให้ฟังหน่อยนะ ก็ร้องอย่างนี้แหละ ไข่สวรรค์หนมวงจ้าเงี้ย ไข่สวรรค์หนมวงมาแล้วจ้า
นอกจากนี้นะป้าแจ๋วแกยังย้ำว่าทุกวันนี้
ขายในราคาหนึ่งบาทเท่าเดิม
เพราะว่าเมื่อเห็นเด็กได้กินขนมอร่อย
ที่เริ่มหากินยากขึ้นทุกวันแล้ว
ก็มีความสุขใจทุกครั้งนั่นเองครับ
เรียกได้ว่าเป็นขนมโบราณชนิดหนึ่งนะคะที่ปัจจุบันนี้
เด็กเยาวชนรุ่นใหม่อาจจะไม่เคยเห็น
เราก็ได้เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันว่า
ขนมอันนี้ผมชอบทานมากเลย โดนัทแล้วก็ คาราเมลเหมือนเป็นคาราเมลแต่มันไม่ใช่ เหรอคุณเคยทาน เป็นเป็นแป้ง หวานหวาน
หวานเดี๋ยวดิฉันมีโอกาสจะลองทานหรือไม่
คุณผู้ชมที่เคยทานส่งมาบอกก็ได้นะ
น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าดิฉันก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ไง
ก็เลยไม่ค่อยรู้ว่ายังเด็กอยู่
อย่าไปพูดถึงเรื่องดงเรื่องเด็กรุ่นใหม่อะไร

มีเรื่องราวของตลอดกินในช่วงนี้ โอ้โหหิวแล้ว
คุณวันนี้คุณจะพาดิฉันไปไม่ใช่เหรอคะ?
วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของแกงส้มผัดผักกระชับ

ตลอดกินวันนี้นะคะเรามาอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ
และตอนนี้ก็กำลังนั่งเก็บผักกระชับเพื่อไปทำแกงส้ม
ซึ่งผักกระชับนะคะเป็นอาหารพื้นเมืองของชาวระยองค่ะ
ผักกระชับเป็นวัชพืชที่ขึ้นตามท้องไร่ท้องนา

หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวเปลือก
โดยโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินจากเมล็ดที่แก่จัด
เติบโตมาเป็นผักกระชับให้ชาวบ้านได้เก็บมาปรุงกิน
ถ้ากลัวขึ้นไม่ทันใจก็สามารถนำเมล็ดไปเพาะในแปลงปลูกได้ค่ะ
เมื่องอกขึ้นมาจากเมล็ดก็จะกลายเป็นต้นกล้าขนาดเล็ก
แล้วนำต้นกล้าเหล่านี้ไปปรุงเป็นเมนูอาหารค่ะ
หน้าตาของต้นอ่อนผักกระชับดูแล้วก็คล้ายๆต้นอ่อนจากเมล็ดทานตะวันอยู่เหมือนกัน
เมนูอร่อยทำง่ายจากผักกระชับวันนี้
ขอเสนอเมนูแกงส้มผักกระชับ
ไปดูกันเลยว่าผักกระชับจะผสมผสานกับน้ำแกงเปรี้ยวๆหวานๆอย่างแกงส้ม
จนออกมาลงตัวเป็นเมนูสุดน่ากินนี้ได้อย่างไรค่ะ
วันนี้มีป้าอารมณ์หมื่นการจะมาทำแกงส้มให้เราได้ชิมกัน
เริ่มแรกต้องเตรียมส่วนผสมเพื่อทำเป็นพริกแกงส้ม
เริ่มจากการนำพริกแห้งหั่นใส่ลงไปในครกเพื่อง่ายต่อการโขลก
ตามด้วยพริกไทย เกลือ ล้างโขลกพริกแห้งและเกลือละเอียดแล้ว
ก็ใส่หอมแดงลงไป จากนั้นโขลกจนละเอียด
เติมกะปิลงไปแล้วโขลกต่อให้เข้ากันค่ะ
ระหว่างนั่งโคลเครื่องแกงป้าอารมณ์ก็อารมณ์ดีสมชื่อค่ะ
เล่าให้ฟังว่าโบราณบอกเอาไว้ว่าเมื่อชายใดคิดจะมีภรรยา
ให้เดินไปด้อมๆมองๆตามบ้านที่มีลูกสาว
แม้ว่าลูกสาวบ้านนั้นจะงามหยดย้อยเพียงไหน
ก็ห้ามจีบเป็นเด็ดขาดค่ะ
ก่อนตำแรงวันนี้เยอะเดี๋ยวนี้ตำไม่พอจะไหวแล้ว

จากนั้นนำผักกระชับที่ล้างสะอาดแล้วไปตัดราก
เพราะส่วนรากจะมีรสชาติขม

นำเครื่องแกงที่โขลกจนละเอียดแล้วไปละลายน้ำ
มะขามเปียกเพิ่มรสเปรี้ยว

ใครที่มีกุ้งหรือเนื้ออย่างอื่นก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ค่ะ
ปิดฝา จากนั้นก็รอให้เดือด

นำผักกระชับใส่ถ้วย จากนั้นก็นำน้ำแกงราดบนผักกระชับ
กลิ่นหอมน่ากินมากมากค่ะ แกงส้มผักกระชับเป็นของกินประจำถิ่น
แม้จะใช้วัชพืชในนาข้าวมาเป็นส่วนประกอบสำคัญ แต่เรื่องรสชาติ
ขอบอกว่าอร่อยพอกับอาหารในพัฒนาคารหรูเลย
หากคนต่างถิ่นได้ลิ้มลองเป็นต้องติดใจอย่างแน่นอนค่ะ
บ่ายๆแบบนี้เริ่มหิวข้าวขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ
ขอตัวไปกินข้าวแกงต้มผักกระชับสุดอร่อย
กับไข่เจียวที่ยังไงก็เข้ากันเข้ากันก่อนนะคะ ไว
นึกออกแล้วลักษณะคล้ายกับต้นอ่อนทานตะวัน
เหมือนกันเลยเป็นใบเล็ก เห็นแล้วคล้ายกันแหละ

กินแล้วไม่รู้จะกระชงกระชับกระชุ่มกระชวย
ใครทานแล้วกระชับขึ้นก็ส่งมาบอกกันได้นะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้ายังมีเรื่องราวสนุกๆรออยู่ค่ะ ถึงเวลาดูแล
ที่เราต่างก็ตกหลุมรัก ใหม่ แป้งเด็กแคร์กลิ่นซากุระ สูตร hypoallergenic ผ่านการทดสอบแล้วว่าไม่ก่อให้เกิดการแพ้
อ่อนโยนต่อผิวบอบบางของฉันและลูกน้อย
พร้อมกลิ่นหอมติดทนนานที่เราหลงรัก

พับใส่ฝาส่งไปรษณีย์หรือกล่องรับชิ้นส่วน
วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ แรงบันดาลใจจากความงาม ถ่ายทอด
สัมผัส สวยจริงเต็มอารมณ์

สีจระเข้คัลเลอร์ซีเมนต์
สวยเข้าถึงเนื้อซีเมนต์

สีสันและพื้นผิวมีเอกลักษณ์
สวยทน ยิ่งนาน ยิ่งคลาสสิก
สีจระเข้คัลเลอร์ซีเมนต์
เย้
เตรียมพบกับคุณแจ็คเชิญยิ้มที่ขนความหามาแบบจัดเต็ม
สวัสดีครับผม เมียของเขานะครับ

พร้อมภารกิจตามหาใบมะพร้าวสุดเสียว
เพื่อนำมาแข่งขันกันทำเมนูยาวสุดยอดอันส้มเจรก
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
วันอาทิตย์นี้สี่โมงเย็นห้ามพลาดนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง

ก็ยังไม่ถึงอินเดียแดงดีอยู่แค่ไทยญี่ปุ่น

กากากากา
เพิ่งเห็นทรงผมคุณเป็นรูปเป็นทรงก็วันนี้นะ
วันนี้เองนอกจากคุณเองจะเป็นหมอแล้วเป็นหมอลำ

หมอนวดครับผมเนี่ย ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน จะเล่นหรือหยุดครับ
มากันที่อีกหนึ่งของกินค่ะอันนี้เราเคยนำเสนอกันไปแล้ว
เรื่องของไข่แมงมันใช่ไหมวันนี้มานำเสนอกันอีกแล้ว
อันนี้เป็นที่จังหวัดกำแพงเพชร
ไปดูซิว่าเขาจะมีวิธีการหาไข่แมงมันยังไงบ้าง

ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งในจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ต่างออกหาของป่าไปประกอบอาหารนะคะแล้วก็นำมาขาย
ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มดในดิน

กำลังออกไข่เป็นตัวอ่อนตามโคนปลวกในป่าละเมาะแล้วก็ข้างถนน
จนชาวบ้านขี่รถจักรยานยนต์คู่ใจ
ระเวนไปตามป่าละเมาะท้องไร่ท้องนา
เพื่อหารังมดที่อาศัยอยู่ในดินนั่นเองนะคะ
วิธีการหารังแมงมันไม่ยาก
แค่สังเกตตามโคนต้นไม้ที่มีปลวกทำรังอยู่
และใช้จอบขุดลงไปข้างจอมปลวก
ถ้าเกิดมีไข่แมงมันดูดิอยู่ในนั้นนะคุณ

ใช่ดินที่ขุดเนี่ยจะมีลักษณะเป็นรู

จากนั้นก็ลุยขุดรังแมงมันได้ทันที

มีทั้งไข่ทรายแล้วก็เป็นไข่เป้ง
ได้กิโลกรัมละห้าร้อยบาทเลยทีเดียว

และแต่ละวันจะหาขุดไข่แมงมันได้ไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ กิโลกรัม
สร้างรายได้เสริมเลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวจ้า

โอ้โห นั่นเนี่ยดูรูมัน ลึกหรือไม่ลึก
ฉันจำได้ว่าชาวบ้านเขาบอกว่า

และอาหารที่นิยมนำไปทานก็จะเป็น

อีกอย่างหนึ่งที่เอาไปทำก็คือ หวาน

อาม่าเขาใช้เสียงเพราะของเขานี่แหละ

ไปกันเลยที่จังหวัดบุรีรำค่ะ

เทศบาลเมืองบุรีรำได้เป็นอย่างดีเลย
ส่วนใหญ่อดไม่ได้ก็ต้องไปอุดหนุนอาม่ากันนี่แหละ
อาม่าบอกว่าขายหนังสือพิมพ์บนแผงนี้มานานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว
ทำให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็สุขภาพจิตที่ดีนั่นเองค่ะ
เขาเดินเข้า อ่าเสียงก็ขายอยู่ทุกวันมันก็ อยู่เนี่ยทั้งวันอะมันเคยแล้ว
อาม่ามีความสุขในการนั่งขายแล้วก็เรียกลูกค้าแบบนี้ไหมคะ?
ใช่แล้วค่ะก็นั่งอย่างนี้แหละขายอย่างนี้แหละ
เดินเข้าเดินออกบ้านก็อยู่ติดกันนี่เอง ที่ตลาดเนี่ย

ว่าแล้วแกแก่มากเลยนะแกแบบไม่มีแรงน่ะมันแบบ
แล้วเราเดินเดินเข้าเดินออกคุยคนนู้นคนนี้มันเพลิน
แล้วมันก็มันก็มันไม่ได้คิดอะไรมันก็สบายใจมันก็สนุกไปวันหนึ่งวันหนึ่ง
ลูกสาวอาม่าเขาบอกว่าช่วงที่แม่นอนอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหน

แต่ว่าพอได้ออกมานั่งขายของในตลาด
ทำให้คุณแม่ดูมีความสุขสุขภาพจิตดีร่างกายแข็งแรงมากขึ้น
ฟังลีลาน้ำเสียงการเรียกลูกค้าของอาม่าที่ไม่เหมือนใครแบบนี้
เป็นที่ถูกอกถูกใจลูกค้าที่เดินผ่าน
ก็ต้องแวะมาอุดหนุนทำให้อาม่าขายหนังสือพิมพ์ได้วันละกว่าหนึ่งร้อยฉบับเลยทีเดียวนะ

เสียงใสสุขภาพจิตดีนะคะ

วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาติดตามอาชีพคนย่างปลาขาย
แต่ว่าที่พิเศษกว่านั้นก็คือ
ขายบนแพร่แล้วก็เหลือเพียงแค่เจ้าเดียวแล้วด้วยในปัจจุบันนี้
ติดตามได้กับคุณยุธยาตุ้มมีค่ะ
ผมมาอยู่ที่ริมแม่น้ำสแก่กรังนะครับ
ซึ่งมีวิถีชีวิตเรือนแพร่ที่ยังคงอนุรักษ์ไว้แบบดั้งเดิมอยู่ครับ
แล้วก็มีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่ตอนนี้เหลืออยู่เพียงเจ้าเดียวแล้ว
อยู่ที่เรือนแพร่นั่นก็คืออาชีพย่างปลานั่นเองนะครับ

เรือนแพร่ในแม่น้ำสแก่กลางจังหวัดอุทัยธานียังมีกว่าร้อยหลัง
คงเสน่ห์จนเป็นจุดเด่นของที่นี่มาหลายร้อยปีแล้วครับ
ส่วนใหญ่ชาวแพ้ก็จะเลี้ยงปลากระชังหรือออกหาปลาในแม่น้ำมาขาย
เมื่อมีมากก็นำไปแปรรูปเป็นปลาย่าง ตามภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ แต่ปัจจุบันเหลืออาชีพทำปลาย่างในแพเจ้าเดียวคือป้าแต๋วแพปลาย่าง หรือป้าศรีวภาวิบูลรัตน์
ทำก็มีหลายชนิดครับ คัดเกรดดีๆทั้งนั้น เช่นปลากดคังและปลาเนื้ออ่อนเป็นต้น ขั้นตอนและอุปกรณ์ในการทำก็ยึดแบบดั้งเดิม
ได้ปลามาแล้วก็ทำความสะอาด ปลาบางชนิดที่ตัวเล็กๆ ก็จะนำไปเสียบไม้ให้ง่ายต่อการย่างครับ
ส่วนเตาย่างจะใช้เตาไม้ขนาดใหญ่ป้าแต๋วบอกว่าย่างอยู่ในแพร่แบบนี้มาตั้งแต่รุ่นแม่แล้ว
โดยใช้กากมะพร้าวและเศษขี้เลื่อยเป็นชนวนความร้อน

เข้าใจผิดว่าเกิดอัคคีภัยได้เลยครับ

ความจริงก็คือปลารมควันนั่นเอง

ต้องรมควันอย่างน้อย สาม วัน

มีหน้าล่ะปัจจุบันเหลือป้าแต๋วเพียงคนเดียว
ที่ยังทำปลาย่างอยู่ในเรือนแพร่

ปู่ย่าตายายเขาทำมาอย่างนี้ก็ทำตามเขาไป
แพร่นี่ก็รู้สึกแถวนี้มีอยู่เจ้าเดียวนะ
ก็ต้องดูแลดีอย่างนี้นะ

อย่างอย่างปลาพวกนี้ก็ต้องเอามาแปลงขัด
เอาเลือดออกให้เกลี้ยงไม่งั้นมันก็ไม่สวย
ต้องขัดให้สะอาดเลย
พอถ้าไม่ขัดเลือดออกเดี๋ยวเวลานั่นมันดำ
บางคนก็เรียกปลาลมฟันแต่ที่นี่ก็เรียกปลาย่าง
ใช่ไหมย่างแล้วก็อบกรอบแห้งเลย

ชมวิถีชีวิตเรือนแพและแวะมาซื้อปลาย่างที่แพป้าแต๋วเป็นประจำครับ แต่ช่วงนี้เป็นฤดูแล้ง น้ำลดลงมาก จนเรือท่องเที่ยวไม่สามารถ
ล่องมาได้ ต้องให้น้องสาวและลูกสาวนำไปขายที่ตลาด
ราคากิโลกรัมละ สามร้อย บาท
ไปจนถึงหลักพันต้นเลยทีเดียว

แต่หารู้ไหมว่าปลาสด สิบ กิโลกรัม

จะเหลือประมาณ สองถึงสี่ กิโลกรัมเท่านั้น

ที่สำคัญมีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร

อยู่เรือนแพร่ในแม่น้ำสแก่กรังครับ
ต้องขอมอบเงินสนับสนุนอาชีพดี

ได้ทำปลาย่างอร่อยให้เราได้ทานตลอดไปครับ
แล้วก็มีของเล็กๆน้อยๆนะครับมอบให้ด้วยนะครับ
ที่สำคัญกว่านั้นนะคะอย่าฝากปลาย่างไว้กับแมว
เพราะว่า ไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวปลาหาย
ของโรงเรียนอนุบาลวัดนางในตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
เดี๋ยวจะไม่เข้าจังหวะต้องให้จังหวะกันทุกคนด้วยนะ
รวมไปถึงใครที่อยากจะเป็นกองเชียร์หรือว่าอยากจะเป็นนักกีฬาไปลงชื่อได้เลย
เปิดโอกาสเต็มที่นะครับสำหรับโรงเรียนนี้อยากจะไปเชียร์ก็ให้เตรียมของเชียร์มาตามถนัดของนักเรียน
ในเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมจัดมาได้เต็มที่อยากเป็นอะไรเป็นได้เลย
โอกาสให้น้องได้แสดงความสามารถเต็มที่ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากนักเรียนเป็นอย่างมาก
ผู้ปกครองก็พากันมาเต็มที่เลยล่ะอะก็น้องๆก็ได้แสดงความสามารถแสดงฝีมือกันอย่างเต็มที่
แล้วก็สีสันก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ น่ารักมีตั้งแต่ตัวเล็กขนาดนี้จนตัวใหญ่นิด นึงนะ คะตอนเด็ อืม เห็นแล้ว
เพราะว่าเป็นแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะชอบแต่งตัวให้สวยงาม

ใช่แล้วเอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ
เราสองคนพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อนยังไงก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ